คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ฆ่าเปลือยหญิงชาวสวิตที่ภูเก็ตกันหน่อยต้องยอมรับ
เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยกับเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
เพราะว่าภูเก็ตเองก็มีโครงการภูเก็ตแซนบล็อกอยู่นะครับ

คืบหน้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปแล้วก็ตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษ
ทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนกว่าจะได้ตัวคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้

สะเทือนการท่องเที่ยวไทย สื่อใหญ่ต่างประเทศเล่นข่าวกันแทบทุกสำนัก
กรณีพบศพหญิงชาวสวิสเตอร์แลนด์วัย ห้าสิบเจ็ด ปี
นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
พบกลายเป็นศพช่วงบ่ายวันที่ ห้า สิงหาคม
ในพื้นที่น้ำตกโตนอ่าวยนจังหวัดภูเก็ต
สภาพศพถูกผ้าใบปิดบังร่างอำพลางอยู่บริเวณโขดหิน

คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง
คดีนี้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องลงพื้นที่นั่งหัวโต๊ะ
จัดประชุมทีมสืบสวนด้วยตัวเอง
โดยนำทีมสืบสวนฝีมือดีจากส่วนกลาง
ชุดฮนุมานกองปราบและชุดสืบสวนหลายนาย
ขึ้นเครื่องบินกองบินตำรวจมุ่งหน้าตรงสู่ภูเก็ต

ทำงานร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาค แปด
ตำรวจสืบสวนภูทรจังหวัดภูเก็ต
และชุดสืบสวนสภ.วิชิต ทันทีที่ผบตรถึงภูเก็ตได้เรียกประชุมทีมงานที่สภ.วิชิตเป็นการด่วนพลตำรวจเอกสุวัฒน์เปิดเผยว่าตอนนี้เชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมยังต้องรอ
ผลการชนะสูตรส่วนการล่วงละเมิดทางเพศผู้ตาย
หรือไม่นั้นอยู่ระหว่างรอผลจากแล็บ
ขณะนี้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการที่จังหวัดภูเก็ต
เพื่อส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่แต่ละหน่วย
ร่วมกันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ก็มีการบ้านที่เราต้องทำ

แต่ว่าเราก็จะเปิดศูนย์การทำงานที่นี่

ข่าวออกมาว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าว

เราก็ตรวจสอบคนที่มีความเป็นไปได้
ที่จะเข้าถึงที่เกิดเหตุทุกคนอยู่แล้ว
ครับซึ่งก็มีการแบ่งพื้นที่แบ่งมอบหน้าที่กันไปเรียบร้อยแล้ว
ขณะเดียวกันชุดสืบสวนสนที่กำลังเข้าตรวจสอบ
คนงานบริเวณใกล้เคียงน้ำตก

เบื้องต้นยังไม่มีการนำตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำ
เพราะเป็นเพียงการเข้าตรวจค้นหลักฐานต่างเท่านั้น
สำหรับผู้เสียชีวิตเดินทางมาท่องเที่ยวเมืองไทยแล้วสองครั้ง

โดยเดินทางมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม
ด้วยสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์
ลงเครื่องที่สนามบินนานาชาติภูเก็ต

เข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยวภูเก็ตแซนบล็อก
กล้องวงจรปิดเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที
บันทึกภาพเธอสวมใส่เสื้อสีดำ
ต่อแถวเข้าคิวรอตรวจสอบใบรับรองแพทย์
ผลตรวจโควิดใบจองโรงแรมที่พัก
ใช้เวลาจุดนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ก่อนที่จะเดินทางไปยังเคาน์เตอร์ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
จากนั้นจึงเดินทางออกจากสนามบินไปเพียงคนเดียว

หลังออกจากสนามบินเธอเข้าพักที่โรงแรม
ดุสิทธานีลากูน่ารีสอร์ทเมืองภูเก็ต
ซึ่งเป็นการเข้าพักกักตัวตามมาตรการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
กรกฎาคมกักตัวในพื้นที่ครบสิบสี่วัน
เธอเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดกระบีทันที
โดยเดินทางผ่านด่านท่าชัดชัย
เมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาพร้อมกับชายชาวต่างชาติ
ตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตเพียงลำพัง
โดยมีกำหนดเช็คเอาท์วันที่ เจ็ด สิงหาคม
สิงหาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
เธอออกจากที่พักเดินเท้าไปท่องเที่ยวที่น้ำตกโตนอ่าวยน
ซึ่งห่างจากที่พักราว หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรแล้วหายตัวไป
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพไว้ได้
ขณะที่เธอเดินออกจากโรงแรมผ่านอ่าวยนมุ่งหน้าไปน้ำตก
กระทั่ง ห้า สิงหาคม สิบสี่นาฬิกา
พบศพเธออยู่ในน้ำตกโตนอ่าวยน
ชุดสืบสวนตรวจสอบข้อมูลผู้เดินทางออกจากประเทศไทย
สนามบินภูเก็ตตั้งแต่วันที่ สามถึงห้า สิงหาคมพบว่า
มีบุคคลเดินทางออกไปประเทศต่างทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบ คน
ในจำนวนนี้มีนักท่องเที่ยวชาวสวิตเดินทางออกไป เก้า คน
และนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปสิงคโปร์ เก้าสิบสาม คน
ชุดสืบสวนตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก
ว่าบางส่วนในจำนวนนี้รู้จักหรือมีความสัมพันธ์เชื่อมโยง

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน